คุณผู้ชมคะมีผู้ชายคนนึงเขาบอกเขาตกงาน
คือเขาต้องเข้าอินเตอร์เน็ตเล่นเกมทุกวันแล้วก็ตกงาน
ทำยังไงไปขโมยมิเตอร์น้ำของชาวบ้านตอนกลางคืน
ขโมยได้เป็นสองร้อยกว่าตัว
ตะเวนขโมยหลายพื้นที่เลยสุดท้ายตำรวจจับได้
แล้วก็มีหลักฐานก็คือมีภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่เขาก่อเหตุด้วยอะค่ะ

เผินคงเอ๊ะเขาเป็นช่างมาซ่อมมิเตอร์น้ำเหรอ
คล่องแคล่วดูคล่องมาก
เพราะว่าขโมยมาสองร้อยกว่าตัวแล้วนะคะ
นี่ค่ะก็ได้รับรายงานจากทางประปานครหลวง

ว่าพื้นที่แถวบุคโลตลาดพลูบางมดเนี่ย
มีมิจฉาชีพตระเวนไปลักทรัพย์ก็คือไปขโมยมิเตอร์น้ำ
จากหน้าบ้านแล้วเอาไปขาย

ก็เลยไปตรวจสอบดูภาพจากกล้องวงจรปิด

อันนี้คือภาพสิบเก้ากุมภาพันธ์ตีสอง
พอดูเวลาว่าตีสองก็ไม่ใช่ช่างแล้วล่ะใช่ไหมคะ

ทีนี้ค่ะทางตำรวจสนบางขุนเทียน
ก็นำกำลังไปจับกลุ่มเลยค่ะ
นายอดิเทพเคหวันอายุยี่สิบ
ผู้ต้องหาตามไหมจับสารอาญาธนบุรี

ข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนนะคะ

ของกลางคือชิ้นส่วนมิเตอร์น้ำ
ค้อนเสื้อผ้าที่ใส่ตอนก่อเหตุ
จับได้กลางซอยสมเด็จพระเจ้าตักศิลป์สามสิบสี่

คุณผู้ชมคะชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย

ทั้งสนบางขุนเทียนสนบางมด
ตลาดพลูบุคโลสำเรย์
โดนขโมยกันไปรวมเป็นสองร้อยกว่าตัวจริง

ไม่มีงานทำติดเกม
แต่ผมเข้าอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ตลอดเลยนะ

ก็เลยตัดสินใจเอาเวลาว่าง

ไม่ใช่เวลาว่างหลังเลิกเรียนหรือหลังทำงานนะ
เวลาว่างหลังเล่นเกม

ไปก่อเหตุตระเวนลักทรัพย์

นี่คืนนึงประมาณสองสามตัวเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ได้ตัวหนึ่งประมาณร้อยห้าสิบอะไรแบบนี้

เอาเงินไปเข้าร้านเกม วันละกี่ตัว มาดิ สองตัว แล้วช่วงก่อเหตุเวลาไหน

บ้านไหนที่มิเตอร์น้ำหายไป
ติดต่อตำรวจท้องที่ของตนเองได้เลยนะคะ
เพราะว่าตระเวนก่อเหตุไว้เยอะมาก